คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้ค่ะโอ้โหเรื่องนี้เข้มข้นแล้วก็มีบุคคลในข่าว
หลายคนมากค่อยติดตามนะคะขอตั้งต้นจากเรื่องราวของผู้ชายคนนี้
ขอเรียกว่าในเอ ในเอเนี่ยมีภรรยาชื่อคุณพลอย ครับ อืม
มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ในเอมาร้องหมอปลาค่ะ ครับ
บอกหมอปลามือปราบสัมภเวสีช่วยหน่อย พลอยเนี่ยภรรยาเนี่ย ไปหลับนอนกับพระ
เฮ้ย ไปมั่วหลับนอนกับพระและพ่อแม่ของพลอยก็ให้การสนับสนุน เฮ้ย
เขาบอกว่าโอ้โหเขานะเป็นนุ่มลำพูน อ่า
ส่าห์ขายบ้งขายบ้านพาแม่มาอยู่สะแก้วเพื่อที่จะมาอยู่กับพลอย ครับ
เนี่ยก็อยู่กินกับพลอยจนมีลูกด้วยกันแล้วพลอยไปหลับนอนกับพระได้ยังไง
ในเอย้อนให้ฟังแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้ในเอบอกว่าผมยอมรับว่าผมนอกใจพลอย
นอกใจเขาก่อน อ่า ไปมีผู้หญิงคนอื่น
พลอยก็เสียใจพลอยเลยไปหาพระ ไปหาพระ
ให้พระทำพิธีอะไรก็ได้ให้เอกลับมารักเธอหน่อย
ทำคุณสัยทำเสน่ห์ทำอะไรก็ได้ให้เอกลับมาหาเธอครับ
เลยนี่กลายเป็นต้นเรื่องกลายเป็นว่าพลอยไปรู้จักกับพระรูปนี้
นี่คือต้นเรื่อง เอไม่ได้กลับมาแต่ว่า ได้กับพระเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว
เอไม่ได้กลับมาหาแต่กลายเป็นเธอได้กับพระเฉยเลย อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่เธอโอ้โหเอก็เลยบอกว่าหมอปลาช่วยหน่อยเถอะ
อันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เอเขาเล่าให้ฟังว่า พระรูปนี้ขอเรียกว่าพระพี
ครับ พระพีส่งเสียเงินส่งเสียค่าใช้จ่ายให้พลอยตลอดเลยอะค่ะ
แล้วเขาหลับนอนแบบโอ้โหมีเพศสัมพันธ์กันอย่างนี้เลยดีกว่า
พ่อแม่ของพลอยก็รู้ พระพีเนี่ยก็คือเหมือนกับรู้ว่าแบบ
คบหากับพลอยอยู่กินกับพลอยพ่อแม่พลอยรู้หมดเลย ครับ
พระพีสร้างบ้านให้พ่อแม่พลอยอยู่ด้วยอะ
พ่อแม่บอกพลอยว่าให้ไปหย่ากับเอเลยละกันแต่พลอยโทรไปหาเอ
อ่า บอกเอว่าไม่ไหวแล้วจะเลิกกับพระ อ้าว
ขอกลับไปอยู่กับเอได้ไหม แล้วก็ส่งคลิปเสียงที่พลอยโทรไปขอเลิกกับพระ เอาเหรอ
อ่ามาให้เอฟังบอกว่าเนี่ยโดนพระขู่ด้วยครับ
เลิกแล้วพระไม่ยอมเลิกคุณผู้ชมลองฟังคลิปเสียงคลิปนี้นะคะ
พลอยไม่อยากเจอพี คุยกันแล้วเดี๋ยวกูก็กลับไปแยกย้ายทั้งนั้น ไม่ใช่มาทิ้งคำพูดไปอย่างนี้พออีสาวันหน้ากูกลับไปอีกกูไม่ยอมหรอกนะถ้ามึงทำกับกูแบบนี้หัก
หน้ากูอย่างนี้กูไม่ยอมหรอกนะ พลอยไม่ได้หักหน้าพลอย

ขอเลิกนะพี่นะ อย่างนี้แล้วมึงไม่กลับมาคุยกับกู
พอกูบอกให้กลับมาคุยที่บ้านมึงบอกไม่ไม่ไม่มาคุยอย่างเงี้ย
แค่นี้แหละ พอจะไปทำบุญละ คิดว่ากูตามทวงไม่เจอใช่ไหม
ไม่ต้องตามหรอกพี่ คิดว่ากูไม่เจอ
ไอ้นี่ก็รู้นิสัยกูอยู่นะว่ากูเป็นไงบีพักกูทั่วขนาดไหน อืม ขอบ
คุณก็ กลับมาคุยกับพ่อถ้างั้น พี่ ได้พลอยกลับไปคุยกับพ่อกับแม่แน่แหละ
แต่พอไอ้ขอเลิก นี่ไงคลิปเนี้ยคุณผู้ชม
พอในเอฟังก็เชื่อพลอยเลยว่าพลอยคงจะขอเลิกกับพระพีแล้วจริง
คือพระพีเนี่ยที่อยู่ที่วัดหนองเตยนะที่จังหวัดนครนายกครับ
ในเอก็เชื่อว่าเออพลอยคงจะเลิกกับพระพีแล้วแหละ แต่พระพีไม่ยอมเลิก
เออพระพีแบบขู่เหมือนแบบไม่ยอมเลิกอะไรแบบเนี้ย อืม
คลิปเสียงที่ส่งมาให้บางช่วงเนี่ยเหมือนกับพลอยบอกด้วยว่า
จะขอเคลียร์กับพ่อกับแม่ขอเคลียร์ทุกเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องเงินที่พระพีเคยให้มาทำบ้านก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ในเอก็เลยหลงเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงอะเดี๋ยวฟังกันต่ออีกหน่อยค่ะ
จบกันจะเคลียร์กับพ่อกับแม่ทุกเรื่อง กูไม่เอาเงินมึง
กูจะทำให้มึงลงกับพร้อมกูแล้วกูก็จะไม่คุยแล้วนะพลอยนิสาต่อจากนี้กูจะไม่ติดต่อมึงแล้วนะ พรุ่งนี้ก่อนกูจะกลับเดี๋ยวกูจะไปสำนักงานมึงกูจะใส่ชุดพระไป พอกันทีอะพลอยกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูหลัง

พลอยไปหลับนอนกับพระพี
ในเอบอกว่าจับได้ว่าพลอยคุยกับพระพี
ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพัน

ตอนนั้นพระพีมาหาพลอยตอนดึก

เอก็แสดงตัวว่าเป็นสามีพลอยนะ

ก็พยายามเอาเงินมาให้พ่อแม่พลอยอะไรแบบนี้

แล้วเอาจริงยังรักพลอยเขาอยู่ไหมเนี่ย

เอตอบแบบมั่นใจเลยนะว่ารักพลอยมาก
ยังรักอยู่รักแบบไม่มีเงื่อนไข
แต่พอมาเจอเรื่องแบบนี้อยากจะถามหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง

ว่าพลอยไปคบหาไปร่วมหลับนอนกับพระได้ยังไง

พอเรารู้แบบนี้เรายังอยากกลับไปคบกับพลอยอีกไหมคะ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดผู้หญิงเลิกครับลูกเนี้ยเขาก็อยู่
ถ้าเป็นพวกพี่ทำไงครับ

ไม่เชื่อแต่รักยังรักอยู่

แต่ว่าถึงเวลานี้ผมขอขอความยุติธรรมก่อน
ผมก็ควรที่จะรักตัวเองแล้วล่ะครับเวลานี้
คือฟังจากเรื่องแล้วมันก็เหมือนกับรักสามเศร้านั่นแหละเห็นไหม
ถามว่าจะชุนละมุนวุ่นวายอะไรยังไงไหม

ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงไม่มีปัญหาอะไร

นี่ไงหมอปลาเขาเลยแบบ

ความจริงนี่อาบัติปราชิกไม่ต้องจับศึกนะฮะ
พ้นจากความเป็นพระตั้งแต่โอ้โห

ปิดล้อมจะไปหาพระพี
หลังจากรู้ว่าอยู่ที่สะแก้วเลยนะ

ไปถึงบ้านแล้วหนีไปได้ฮะ

วัดหนองเตยที่นครนายก
ที่พระพีเนี่ยจำวัดอยู่

ไปสำนักพุทธจังหวัดนครนายกเลย

หมอปลามือปราบสัมภเวษี

คือมาเนี่ยต้องการหาพระพีตัวเอเขาต้องการมาเอาภรรยาเขาคืน
ปรากฏว่าไม่เจอนะฮะหาไม่เจอ
ที่หน้ากุฏิวัดนี่ก็ดูรกร้างไปหมดข้างกุฏิ
นี่ไปหาถึงกุฏิเลยนะครับ
รกร้างไปหมดหน้ากุฏิข้างกุฏิไปเจอพวกขวดเหล้านะ
เจอขวดเหล้าเยอะเลยนะครับ
เนรที่จำวัดอยู่กุฏิข้างพระพี นะ

คือก็ต้องดูก่อนเอออาจจะของใครก็ได้ใช่ไหม
แต่เนรที่จำวัดอยู่ข้างกุฏิพระพีเนี่ยบอกอ๋อของพระพีนั่นแหละ
พีเนี่ยโทรศัพท์เสียงดังลั่นออกมาโวยวายลั่นกุฏิ
เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พลอยเนี่ย
ตอนนั้นเขาอยู่กับเอนะที่เป็นสามีเขา
นี่คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็ไปด้วยนะฮะนี่ตำรวจก็ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนั้นเนี่ย มีเสียงโทรศัพท์ดังลั่นออกมานะครับ
จากนั้นทางหมอปลาก็เลยขออนุญาตเจ้าวาดวัดหนองเตยนะครับ
แล้วก็ทางญาติของพระพีด้วย ขอเข้าไปตรวจค้นในกุฏิก็แล้วกัน
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะที่เป็นผู้นำชุมชนมีตำรวจมาด้วย
มีเจ้าหน้าที่สำนักพุทธของนครนายกมาด้วย นี่ฮะประตูนี่ล็อกต้องใช้ค้อน
ทุบกุญแจนะครับ แล้วก็ใช้มือกระชากประตูแล้วเข้าไปด้านในนี่ครับ
คุณผู้ชมครับเข้าไปแล้วนะฮะ เข้าไปค้นข้างในเนี่ย
กุฏิเขาคว่างใหญ่นะดูสิ มีพวกเครื่องลางของขลังเยอะแยะไปหมด
ที่สำคัญนี่อันนี้พวกของขลังต่างๆอ่านี่ฮะ อู้นี่ทำเสน่ห์เห็นไหมทำเสน่ห์
พลอยเขาบอกเอนี่ไปมีคนอื่นให้พระพีเนี่ยช่วยทำเสน่ห์หน่อย
ให้ผัวรักผัวหลงผัวกลับมาหน่อยกลายเป็นว่าได้กับพระพีเลย
แล้วนอกจากจะเจอพวกเครื่องรางของขลังแล้วนะครับ ไปเจอรูป ของพลอยอะ
นี่ฮะ เป็นรูปที่เขาสวมใส่ชุดข้าราชการใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับพระพี
นี่ฮะแล้วเขียนยันเอาไว้ ข้างหลังรูปเนี่ยทั้งสองใบเนี่ย
เขียนยันเอาไว้ด้วยค่ะเหมือนกับเล่นของเลยอะ เมื่อยครับเมื่อยครับ
ไหมว่าแฟนเราถูกเล่นของเขาใส่ ก็อาจจะโดนขู่ ไอ้โดนขู่โดนแน่แต่เล่นของเนี่ย

ไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่ผมบอก อะเอารูปเมียคุณถือรูปเมีย

ดูด้านหน้าหน่อยครับ โอเค นี่คือการ

ดูกนะฮะ อันนี้คือกระ
ดูคนตาย อันนี้น่าจะ
พิธีกรรม
คาดว่าเป็นอะไรคะ ต้นเสา

ปูตอกฝาโลง เขาน่าจะ

เอาเอาไว้เอาไว้เปลี่ยน มีกางเกงในด้วยน้องบีลองดมกางเกงในนะใช่ไหมเพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่ไหม อันนี้คาดว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเขาเลยที่ใส่ไปในหา
มีชุดเอาไว้เปลี่ยนด้วย
โอ้โห คือคำถามเนี่ย ต้องถาม
ท่านจ้าวาดวัดหนองเตยเลยล่ะ ค่ะ

ลทิตธรรมโมนะครับท่าน

ลูกวัดจริงแล้วที่ผ่าน
มาพฤติกรรมเนี่ยชอบข่มขู่คนอื่นทำตัว
ใหญ่ในวัดค่ะใหญ่จนอัต

เจ้าวาดท่านยอมรับ ใช่ฮะ ท่านบอก เหรอท่านเจ้าอาวาสไม่กล้าเตือน
ท่านก็ไม่กล้าเตือนไม่กล้าสั่งสอน

เป็นเจ้าอาวาสไม่ใช่คนใน
พื้นที่ค่ะพระพีเนี่ยเป็นคนใน
พื้นที่นะแล้วมีคนที่เขานับ

ศิษย์เยอะนะส่วนเรื่องที่ว่าไป
มีพฤติกรรมชู้สาว

ไม่ทราบ ถามว่าต้องจับ

ต้องศึก แล้วตั้งแต่มาเป็นเจ้าวา

ปีช่วงแรกที่มาจำ
วัดที่นี่เป็นเจ้าวาดวัดที่นี่พระ
พีก็ทำตัวเหมือนกับพระรูป
อื่นเพิ่งมีสองปีหลัง
นี่แหละเริ่มทำตัวข่มขู่ทำตัว

ที่สุดในวัด แล้วก็พฤติกรรม

นี่เอง แสดงว่า

พ่อดิครับ ใช่ไหมฮะ แล้วปกติเขาจำวัดอยู่ที่วัด
ไม่รู้นะ หลวงพ่อ

ก็นอกรีดชัดอยู่แล้ว เขาไม่ควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ออกแนวดื้อควบคุมไม่ได้
เป็นมาสองปี สองปี

คือจ้าวาดวัดยังไม่กล้าเตือนอะ ทำตัวเป็นเป็นเป็นพระนักเลงในวัด

นี่ท่านจ้าวาดวัดบอกนี่ฮะเมื่อสักครู่นี้
คือเขาอยู่ที่วัดแต่เขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวทำกิจนิมนต์
ทำกิจของสงฆ์อะไรกับวัดเลย

เนี่ยเขาก็อยู่กันมาได้เนี่ยจนไปเอาเมียคนอื่นเอาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับพอหมอปลาได้ฟังแบบนี้นะฮะ

ท่านก็คงจะแบบแม่อัตมาก็มาจาก

ก็เลยไม่อยากจะมีปัญหาหรือยังไร
เลยไปที่สำนักพุทธของจังหวัดนครนายกเลยนะครับ

จะจัดการยังไงกับพระรูปนี้ได้บ้างพระพีเนี่ย
คือพอไปถึงที่ทำการของ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก

บอกว่าคงยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้
เพราะว่าพอสำนักพุทธเนี่ยท่านไม่อยู่
ทีนี้หมอปลาก็เลยเหมือนกับขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยบอกเอ้าแล้วอย่างนี้จะเอายังไงกันเนี่ย
เรื่องมันด่วนอะเรื่องมันร้อนอะไม่จัดการวันนี้จะจัดการวันไหนพระแบบนี้เนี่ยเนี่ย
คือทางสำนักพุทธเขาบอกว่าผอเนี่ยความจริงเออไม่ใช่ไม่อยู่นะแต่หมายถึงว่าอยู่
แต่ตอนนี้ที่หมอปลามาเนี่ยผอกำลังสอบเลื่อนขั้นทางออนไลน์อยู่
ออกมาจัดการปัญหาให้ไม่ได้
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ จะจ้างพวกพี่ไปทำไมอะ หาพี่แล้วจะจ้างพวกพี่ไปทำไม
พี่ตอบผมดิ ไม่ต่อจากนี้ไปแต่ละที่ก็ไม่ต้องมีต้องมีผอแค่คนเดียว หมายถึงการรับเรื่องอะไร

เพราะพี่ไม่สามารถตัดสินอะไรได้เลยอะ สอบผ่านเองแล้ว

ตอบผม ค่ะพอดีเราประสานเจ้าคณะท่านลงไปดู เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ไม่สามารถที่จะตัดสินได้แล้วเพราะผอไม่อยู่ อ๋อ พอดีน้อง ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่า ผอสอบออนไลน์อยู่ ค่ะ แปลว่าผอ เนี่ยผอใช่ไหม ผอนั่งสอบออนไลน์อยู่ ก็คือนั่งอยู่ใน ก็คืออยู่
ทีนี้ผมถามกลับนะผมถามกลับนะ

และจะจ้างพนักงานไว้หาพระแสงให้กินภาษีประชาชนทำไม

อันนี้ผมไม่ได้มาหาเรื่องแต่ผมมาถาม
แล้วก็มีพนักงานตั้งหลายคนเราคิดว่ามีแค่คนเดียว

พอดีน้องเขาไอ้นี่ค่ะ อ๋อก็สอบ สอบเลื่อนเลื่อนค่ะ สอบอะไรอะครับ เลื่อนค่า
คือสรุปพออยู่แต่
พอสอบอยู่ พอดีเราอะกำลังประสานเจ้าคณะให้ สอบเลื่อนขั้นอยู่ เอาแต่เลื่อนขั้นแล้วไม่เอาช่วย
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็ประสานทางเจ้าคณะจังหวัดให้แล้วอะ

คือจังหวะอาจจะเป็นช่วงแบบแหมท่านกำลังสอบออนไลน์อยู่พอดีใช่ไหม
ใช่แต่หมอปลาเขาก็มองว่าแล้วเจ้าหน้าที่คนอื่น
แล้วไม่มีใครดำเนินการอะไรให้ได้เลยเหรอเรื่องมันเรื่องด่วนนะเรื่องใหญ่นะ
ก็คุณพี่ท่านนี้ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเพิกเฉย
ก็แจ้งประสานทางเจ้าคณะจังหวัดให้อยู่อะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะหมอปลาพาในเอไปบ้านพ่อแม่ของพลอยค่ะ

ทั้งคู่เขาก็ดูแลลูกสาวอายุสองขวบก็คือลูกสาวของนายเอนั่นแหละ
พอไปบ้านปิด แต่ก็พ่อแม่ของพลอยเขาก็อยู่ในบ้านนะ
แต่บ้านก็ปิดนะคะเหมือนกับคุณแม่โผล่หน้าออกมาชะโงกดูนิดหนึ่ง
แต่พอเห็นนักข่าวก็รีบหลบเข้าไปในบ้าน

เสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้เลยพี่อุ๋ย
แต่ไม่มีการตอบรับมาจากในบ้านนะคะ

ยายหลอดผมมาเที่ยวหาลูก

แต้ม แม่หลอด
ขอร้องล่ะเปิดประตูเถอะ ผมมาเที่ยวหาลูก

จริงๆกระแตม

น้ำตาคลอเลยในเอก็ตะโกนเรียกชื่อลูกด้วย
บอกขอเจอลูกก็ได้ขอคุยกับลูก

ทีนี้ค่ะชาวบ้านให้ข้อมูลว่า
เคยเห็นพระพีมาบ้านหลังนี้เป็นประจำ
เห็นจริงแต่ปัญหาคือ
พระพีเขาเปลี่ยนชุดอะ อืม เขาใส่ชุดเป็นคารวาสธรรมดา

ครับแล้วมาที่บ้านหลังเนี้ยบ่อยจริงจริงชาวบ้านบอกนะคะอืม
รั้วบ้านหลังคาบ้านก็ดูเหมือนแบบเพิ่งสร้างใหม่แบบเพิ่งเสร็จแบบสดร้อน
ก็อย่างที่บอกว่าตามข้อมูลก็คือเหมือนกับพระพีให้เงินให้ทอง
ทำบ้านใหม่ด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ไงแล้วพ่อแม่ก็เป็นใจให้พระพีกับพลอยคบหากันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากที่เนี่ยเปิดสำนกสำนักอะไรใช้กุฏิที่วัดอะใช่ไหม อื
มีชาวโบ้งชาวบ้านมาทำพิธงทำพิธีก็ได้มาก็เอามาให้ทางนี้หรือเปล่า

ยังไม่เจอรวมทั้งภรรยาของเอเขาด้วย

คือเมื่อคืนเนี่ยรู้ว่าอยู่ที่สะแก้วหมอปลาก็ไปกะว่าจะเจอก็กะจะจับศึกพระ
ก็ไม่เจอทั้งคู่เลยนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วคู่นี้เขายังไงกันแน่
เพราะความจริงถ้าข้อมูลจากฝ่ายสามีคือเอเนี่ยเขาบอกว่า
ภรรยาเขาเนี่ยเหมือนกับอยากจะเลิกกับพระพีแล้วแต่พระพีไม่ยอมเลิก
ก็อยากฟังข้อมูลจากทางฝั่งนั้นเขาด้วยนะเผื่อเขาจะปฏิเสธหรืออะไรนึกออกไหมคะ
เพราะกลายเป็นวันนี้เขาก็ตามข้อมูลคือเขาก็ไปกันสองคนนั่นแหละ
ส่วนพระพีเนี่ยความจริงแล้วถ้าตามตาม กฎของสงฆ์เนี่ยเรื่องอาบัติปราชิกเนี่ย
คุณไปเสพเมถุนยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอย่างนี้เนี่ย

นี่ถ้าเกิดคุณเป็นคาราวาสทั่วไป

แต่คุณเป็นสงฆ์คุณเป็นพระคุณไปยุ่งเกี่ยวกับศรีกา